พูดถึงภาพกล้องวงจรปิดก็ต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้

แกก็ยังเดินหาหลักฐานอะไรอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วก่อนอันนี้จริงเราเคยนำเสนอไปแล้วว่า
มันจะมีช่วงหนึ่งพี่เต้มงคลกิจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
คนไปสังเกตเห็นว่าข้างหลังพี่เต้เนี่ย
เหมือนจะมีเงาผู้หญิงอยู่ มีเงาผู้หญิงอยู่
พี่เต้ก็บอกนี่แหละเงานี้แหละคือ
ขออภัยนะไม่ได้มีการลบหลู่แต่อย่างใด
เต้บอกว่านี่คือวิญญาณที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม

เป็นช่วงที่จะเห็นที่เราวงแดงไว้นะฮะ
วงแดงเนี่ยใบหน้าเหมือนผู้หญิง
อยู่ตรงเสื้อชูชีพด้วยครับ
ชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันไปต่างนานาเลย
บางคนก็บอกว่านี่แหละ วิญญาณคุณแตงโมหรือเปล่า
คุณเต้ครับคุณเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

เพราะมีวิญญาณที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม

ทีมข่าวครับเอาคลิปพี่เต้ลงพื้นที่วัดสร้อยทองเมื่อวันก่อนมาตรวจสอบ
เพราะว่าจุดที่ชาวเน็ตมองกันว่าเป็นหน้าผู้หญิง

โปสเตอร์ภาพพระสงฆ์ติดไว้ตรงนั้นนะ

เนี่ยดูฮะวงเขียว

พี่เต้ก็ทำให้ชาวเน็ตคิดไปต่าง
นานาเลย ลูกพระสงฆ์ชัดครับ
นอกจากจะต้องลุ้นกับกล้องวงจรปิด
ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแล้วต้องมาลุ้นกับอะไรแบบนี้ด้วย

ส่วนโพสต์ล่าสุดของพี่เต้พระรามเจ็ดเนี่ยเป็นการบอกกำหนดการ
เขาจะไปไหนบ้างมีเทศบาลเมืองบางกรวยกรมเจ้าท่านนทบุรี
แล้วก็ใต้สะพานพระรามห้าครับ
ใครอยากไปดูการทำงานของพี่เต้นะฮะ

ไปหลายที่แล้วนะฮะ